หรือว่าทีมที่กำลังจะคว้าแชมป์

สำหรับเรื่องนี้เป็นกระแสอยู่สองประเด็นซึ่งนายกรวีปริศนานันทกุลครับ
รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันของบริษัทไทยลีกก็ชี้แจงยืนยันนะครับในงาน
ว่าศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกระดูกาล สองพันสิบแปด
จะมีทีมตกชั้นห้าทีมเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหลือสามทีมอย่างแน่นอน
ย้ำในงานเลยนะครับส่วนข่าวลือว่าในปีหน้านักเตะไทยมีสิทธิ์ลงสนามเพียงแค่สี่คน
หลังจากที่มีการประกาศเพิ่มโคต้าอาเซียนมาเป็นสามคนนะครับจากสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
จะเป็นสามบวกหนึ่งบวกสามนะครับนายกรวีก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดเหมือนกัน
ซึ่งเรื่องที่ออกมาก็ถือเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันเองในทางปฏิบัติ
ก็เป็นสิทธิ์ของสโมสรนะครับถึงแม้จะตั้งกฎนี้ขึ้นมาแต่ว่าสโมสรก็สามารถที่จะเลือกส่งโควต้าอาเซียนลงสนามกี่คนก็ได้ไม่ได้มีการบังคับครับ